มาต่อกันที่ดราม่าร้อนระอุนะคะของนัทนิสา
ที่ออกมาขายแกงแต่ว่าโดนแกงซะเองนะคะคุณผู้ชม
แกงที่ว่าก็คือแกงเขียวหวานปลากายราคาถุงละสองร้อยห้าสิบบาท
คือเป็นแกงเขียวหวานบรรจุถุงมัดด้วยหนังยางสีแดง
คล้ายกับแกงถุงตามตลาดบ้านเรานี่แหละชาวเน็ตเห็นก็เลยอดไม่ไหว
เมนต์ถามนิดนึงว่าทำไมราคาสูงจังคะทั้งทั้งที่ดูเผินเผิน
ถุดิบและบรรจุภัณฑ์ก็ไม่ได้วิเศษวิโสกว่าทั่วไป
ขายกันแบบนี้จะอุดหนุนไม่ไหว แต่ดราม่าเนี่ยมันเกิดตรงนี้คุณ
นัทนิสาและเพื่อนแก๊งฮิหวีเขาไปตอบในไลฟ์มีทั้งบอกว่า
จนก็กินแบบจนอย่าพูดมากแล้วก็บอกอีกด้วยนะว่า
เขาไม่ได้ขายคนจนเขาขายคนมีตังค์ อุ้ย
ชาวเน็ตก็เข้าไปถล่มกันยกใหญ่เลยนะคะเพราะว่าประโยคแบบนี้เนี่ย
มันส่อไปในทางเหยียดฐานะทางสังคมจนชาวเน็ตเห็นแล้วต้องอึ้งกับทัศนคติที่ติดลบ
ก่อนที่จะชี้แจงเพิ่มเติมว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยของดี
ปลากรายเนี่ยก็มานั่งตีเองชิ้นก็ใหญ่ส่วนที่ใส่ถุงเพราะว่าอยากจะลดโลกร้อนนั่นเองนะคะ
ของที่ใช้ก็ของดีเหมือนกันแต่ไม่เคยราคาสูงขนาดนี้แต่ชาวเน็ตก็พากันจวกพวกเธอผ่านทวิตเตอร์
โอ้โหยอดทวิตเตอร์เนี่ยขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งนะคะสูงกว่าหลักล้านเลย
ขณะที่ยอดติดตามในไอจีของนัทนิสานะคะจากหลักล้านคุณผู้ชมตอนนี้
ลดลงเหลือเพียงเจ็ดแสนกว่าเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดของล่าสุดนานิสาได้พลิกเกมอย่างที่
เม้นต์กับเพื่อนนะคะว่าเธอเนี่ยสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้

เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะเธอได้โพสต์ภาพการโอนเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
ไปช่วยไฟป่าที่เชียงใหม่ก็ไม่รู้ว่าทำแบบนี้สังคมจะยังเชื่อถือและให้โอกาสอยู่ไหมนะคะ
กับทุกคนอีกครั้งว่าใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติจะดีที่สุดนะคะ
คือคำพูดต่างที่มันอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเป็นเหมือนดาบสองคม
พอคุณโพสต์ออกไปพอคุณโพร่งออกไปพอคุณพูดออกไปเนี่ยมันพร้อมที่จะทำลายคุณหรือพร้อมที่จะให้โอกาสคุณได้เสมอนะคะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะแต่จากคำพูดเนี่ยก็โดนถล่มหนักแหละ
ชาวโซเชียลเข้ามาถล่มนะเขาบอกว่าโอ้ยรวยไม่พอหรอกต้องไม่ฉลาดด้วยถึงจะซื้อแกงนี้ได้